ไปชนน้องเต้ซึ่งเป็น นิสิตที่จบ ใหม่ นะครับ นิสิต จบ ใหม่
โอ้โหเรื่องนี้น่าสงสารจริงนะครับ
คือเหตุมันเกิดขึ้นมาได้ประมาณสักเกือบหนึ่งเดือน
เหตุครั้งนั้นเนี่ยน้องเต้ก็ขับรถมาปกติเลยนะฮะ
กำลังจะกลับที่พักปรากฏว่าไปถูกรถคันนี้ขับชน
แล้วน้องเนี่ยก็เสียชีวิตตรงนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช้โทรศัพท์มือถือแล้วไปถ่ายรถตัวเอง
ถ่ายภาพรถตัวเองแล้วไปลงในสื่อโซเชียลของตัวเองนะฮะ
โดยการบอกว่าขับรถชนครับผมและเพื่อนอีกสองคนก็คือนายนี้นายนี้ปลอดภัยนะครับ
ขับรถชนนี้ประมาณอย่างนี้โดยที่ทั้งทั้งที่มีคนตายนอนอยู่ตรงนั้น
อืมเนี่ยนะฮะคือเรื่องนี้มันเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสังคมอย่างมากนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีหลายคนเนี่ยจับตามองนะครับว่าไอ้ประเด็นนี้เนี่ย
จะมีการเยียวยาหรือช่วยเหลือครอบครัวของน้องเต้ยังไงน้องเต้คือผู้เสียชีวิตนะครับ
น้องเต้เองเนี่ยจบมาเนี่ยนะครับมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นเจ็ดพันบาท อืม
เจียดเงินหนึ่งหมื่นห้าพันบาทให้ครอบครัวนะฮะแล้วครอบครัวเนี่ยเป็นชาวนา
พ่อเนี่ยเป็นชาวนาแบบโดยกำเนิดเลยส่วนแม่เองเนี่ยก็เหมือนกับเป็นแม่บ้านนะฮะ
ก็ทำงานกอกแกกไปมีพี่สาวคนหนึ่งเนี่ยก็ต้องแบบดูแลครอบครัวของเขา
นะฮะในมุมกลับกันคือก็มีโอกาสถามคุณพ่อของทางฝั่งน้องเต้
คุณพ่อบอกว่า คือพ่อเองเนี่ย ส่งเสียน้องเรียนเนี่ยโดยการที่พ่อเองเนี่ยทำนา
ยอมแบบลำบากลำบลนะฮะกัดก้อนเกลือกินเอาเงินเนี่ยที่ได้มาในทุกเดือนเนี่ย
จากการที่เป็นชาวนาเนี่ยส่งให้ลูกเรียน
หวังว่าจะฝากผีฝากไข้ให้น้องเต้เองเป็นเสาหลักของครอบครัว
ปรากฏว่าหลังจากนั้นแล้วพอเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ย
คือชีวิตมันพังทลายหมดเลย อืมพ่อเองเนี่ยนะฮะ
ก็ต้องจ่ายอยู่แล้วนะครับหลังจากนั้นไม่เคยได้รับการเยียวยาแม้แต่บาทเดียวจากทางครอบครัวของผู้ชนเลย
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะฮะก็คือต้องย้อนกลับไปในวันที่เกิดเหตุแล้วก็มีการจัดงานศพของน้องเต้
ทางฝั่งของพ่อผู้ก่อเหตุก็ได้มีการออกมาบอกบอกว่าตนเองเนี่ยนะฮะได้มีการนำเงินสองแสนห้าเป็นจะไปให้แต่ปรากฏว่าถูกไม่ให้เข้างาน
ส่วนพ่อเขาบอกไม่มีใครที่ไม่ให้เข้างานจริงๆเข้ามาเข้ามาได้เลยนะฮะประเด็นมันก็เลยเกิดขึ้นนะครับหลังจากวันวันนั้นเนี่ยนะฮะมีการเจรจาอีกประมาณ สองสาม ครั้ง
เดี๋ยวขออนุญาตดูนะว่าเราจะเอายังไงดีต่างๆนานาเนี่ยนะครับ แล้วเรื่องนี้มันก็อะ ถูกกลับมาคุยกันอีกทีหนึ่งอีกวันหนึ่งปรากฏว่า
เดี๋ยวขอไปดูอีกทีแล้วกันว่าจะหาเงินที่ไหนมาให้
คือเรื่องมันเปลี่ยนไปแต่ละวันเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
มันก็เลยทำให้พ่อเนี่ยเขาออกมาเรียกร้องความเป็นธรรม
ตอนแรกเขาไม่ออกนะ อืม เขาก็ไม่ได้อยากจะออกทีวีไม่ได้อยากจะให้ข่าว
เพราะพี่เองอะรถเมย์มดดำแองจี้
พี่ติดต่อเคสนี้ไปตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุเลย
วันแรกเลยนะคือพอชนเสร็จวันรุ่งขึ้นปุ๊บเนี่ยพี่ติดต่อแล้ว
เขายังไม่มาเขาบอกเขาขอจัดงานศพก่อน
เราก็พยายามที่จะติดต่อไปว่าเออขาดเหลืออะไรไหม

เขาก็แจ้งกลับมาว่าตอนนี้ยังไม่เป็นไรคุณหนุ่ม
พี่ก็โทรไปหาพี่สาวแล้วก็โทรไปหาแม่นี่แหละ
วันนั้นรู้สึกว่าจะเป็นก่อนเผาศพหนึ่งวัน
เขาบอกว่าขอเผาศพน้องให้เรียบร้อย
แล้วเดี๋ยวจะว่ากันว่าจะเอายังไงดีขอปรึกษากันก่อน
หลังจากนั้นพอเผาศพเสร็จผมก็ติดต่อไปอีก

ตอนนี้มีทางต้นสังกัดของน้องเข้ามาดูแล
แล้วก็น่าจะมีการพูดคุยเจรจากับทางฝั่งของพ่อของผู้ชนก่อน
เหตุการณ์มันก็ผ่านไปเรื่อยเรื่อยเสร็จปุ๊บพี่ก็ตามไปเรื่อยนะฮะ
จนกระทั่งเมื่อประมาณวันศุกร์ก่อน
พี่สาวกับคุณแม่โทรมาหาผมบอกว่า
จำเป็นที่จะต้องออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมแล้ว
เพราะว่ายังไม่ได้รับการเยียวยาแม้แต่สลึงเดียว

แม้แต่สลึงเดียวก็ยังไม่ได้
คือเขามีการไปพูดคุยกันแล้วนะครับ
ก็คือทางฝั่งของครอบครัวน้องเต้เนี่ยต้องการเรียกเงินเนี่ยสิบห้าล้านบาท
เพราะว่าคือสิบห้าล้านบาทเนี่ยถ้าจะคิดเป็นฐานจากเงินเดือนหรืออะไรอย่างนี้
ผมว่ามันตกประมาณสักเดือนละสี่หมื่นบาท นะ ก็เหมือนกับเดือนละสี่หมื่นบาท
ถ้าคิดเป็นอัตราก็ประมาณสักสามสิบปี

ถ้าเผื่อเอาแองจี้ลองคูณเอาสี่หมื่นลองคูณด้วยสิบสองมันเท่าไหร่

คือผมว่าด้วยด้วยอายุด้วยอนาคต
ผมว่าตัวเลขกลมๆมันก็ไม่ได้น่าเกลียด
ถูกป่ะมันน่าจะอยู่ในราคานี้ที่แบบจะเยียวยา

คุณให้เขาพันล้านเนี่ย เขาก็ไม่อยากได้หรอก
เพราะชีวิตลูกเขาเนี่ยมันไม่ได้แลกมากับเงินพันล้านนะ
ถูกป่ะคือมันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่าเฮ้ยคือคุณชนลูกเขาตายคุณจะจ่ายเขาพันล้าน

แต่อันนี้ ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว
แล้วเขารู้สึกว่าวันนี้สิ่งที่เขาควรจะต้องได้รับหรือเยียวยา
มันก็ควรจะเป็นคนที่เข้ามาดูแลเขาได้แทนลูกเขาอะ
เพราะลูกเขาเคยดูแลมาก่อนมันก็ต้องดูแลกันไปตลอดอะถูกไหม
แต่อันนี้คือทางฝั่งของพ่อผู้ชนเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้หนีนะ
แล้วก็เขาก็ยินดีนะเขาไม่ได้นิ่งดูดายแต่เขาไม่มี
เขาก็บอกให้ไปขึ้นศาลกันแล้วกันเขาบอกอย่างนี้ให้ไปขึ้นศาล
ให้ไปขึ้นศาลเอาผมก็เลยถามบอกอ้าวแล้วถ้าขึ้นศาลเนี่ยแล้ว
สารท่านบอกว่าคุณต้องจ่ายสิบห้าล้าน ก็เดี๋ยวก็จะไปหาแล้วก็มาผ่อนจ่ายให้อืม
ผมว่าอ้าวถ้างั้นไม่ต้องขึ้นศาลคุณก็ไปหามาจ่ายเลยได้ไหมล่ะ
ผ่อนจ่ายก็ไปสิบห้าปีสิบห้าล้านเนี่ยได้ไหมก็บอกอ๋อไม่ได้ฮะก็มา
ผมว่ามันขอไปขึ้นศาล คือเอาง่ายๆอะ รถเมย์รู้จักคำว่าพายเรือในอ่างไหม
เมื่อวานนี้พี่คุยเรื่องเนี้ยจนพี่แบบขอโทษนะแม่งประสาทเสีย
คือเหมือนกับคนพายเรือในอ่างวนอยู่ในนี้มันหาทางออกไปได้
มันไม่ได้พายเรืออยู่ในทะเลหรือพายเรืออยู่ในแบบปากอ่าวที่มันออกไปไหนได้
นี่คืออยู่ในอ่างน้ำแล้วก็วนอยู่ในอ่างอยู่อย่างเงี้ยคือมันมันหาที่จบไม่ได้ อืม
สุดท้ายอะ ก็เลยบอกว่าโอเคไอ้ที่คุณบอกคุณจะให้เขาเจ็ดแสนอะ
คุณให้เขาเจ็ดแสนบวกกับอีกสองแสนห้าที่คุณเคยบอกคุณจะไปให้งานศพได้ไหม
ก็เป็นเก้าแสนห้าอ่าตีกลมๆสักล้านหนึ่งให้เข้าไปก่อน
ที่ได้ไปใช้หนี้ยืมสินต่างนานาที่เขายืมกันมา ไม่มี
ขอไปหาก่อนอะได้ไปหาก่อนงั้นขอกำหนดเวลาหน่อยได้ไหม
กำหนดไม่ได้เพราะถ้าเกิดว่าหาไม่ได้ถ้ากำหนดเวลาไปหาไม่ได้ผมก็ถูกด่า
มันเหมือนแบบดูทุกสิ่งทุกอย่างมันเลื่อนลอยสำหรับ เอาผมขอโทษจริงนะ
เมื่อวานพี่ก็พูดคำนี้ไปมันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่าครอบครัวคนตายเนี่ย
ต้องมานั่งกราบตีนคนที่ชนบอกขอเงินผมเถอะ
ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ที่เขาแบบเขาไม่ได้มองเราเลย
ว่า คุณไปชนลูกเขาตาย อืม แล้วลูกคุณไม่มีสิทธิ์สอบใบขับขี่ในวันนั้น
คุณอายุสิบหก คุณมีรถบีเอ็มให้ลูกคุณขับคุณจะอ้างว่าโอเคมีการที่แบบ
มีการแบบเออซื้อซื้อมาขายไปอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณมีอาชีพไง คุณมีอาชีพคุณมีเงินลงทุน
คือมันต้องมีการแบบแสดงความรับผิดชอบหรือความพยายามในการที่จะทำอะไรบางอย่าง
คือ ถ้า ย้อนกลับไปจำเรื่องแพรวาได้ไหมเพราะมันเหตุการณ์มันเกิด แล้ว

แพรวาอันนั้นก็เป็นประเด็นคล้ายกัน
เรื่องนั้นน่ะสู้กันจนกระทั่งแบบสุดท้ายดีกา
สารท่านก็พิพากษาให้มีการชำระเงิน
ตอนนั้นนะถ้าจำถ้าจำจำจำกันได้นะ
ตอนนั้นคุณจอมขวัญเป็นคนเปิดเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งในรายการ ที่ไทยรัฐทีวีเนี่ยแหละ อืม
แล้วพี่ก็ไปไปเก็บเรื่องนี้ต่อ
ว่าเออมันมีอะไรเกิดขึ้นอะไรยังไง
เสร็จปุ๊บเนี่ยทางฝั่งของแม่แพรวาเขาก็ติดต่อพี่มา

พี่ก็บอกว่าจำเป็นที่จะต้องหาเงินก้อนหนึ่งรวมๆทั้งหมดกลมๆเนี่ยห้าสิบล้าน
ที่ต้องเอาไปชดใช้ให้กับทางผู้เสียชีวิตเขา

ทางแม่แพรวาก็ปรึกษาพี่ว่าจะทำยังไง

เขาบอกเขามีบ้านหนึ่งหลังมีที่ดินหนึ่งแปลงที่สามร้อยยอด
จำได้ไหมพี่เคยเอาที่ดินเขาไปเล่ขายอะ ค่ะ ค่ะ

เอาที่ดินของแม่แพรวาไปเลขขายเพื่อจะหาเงินมาใช้กับทางผู้เสียหายเขา
พี่ประกาศขายผ่านทางทีวีเลยตอนนั้นน่ะ

ถ้าอย่างนั้นแทนที่มันจะต้องไปไปพิสูจน์ทรัพย์กัน
ว่าเออมีเท่าไหร่ไปยึดอะไรยังไง
มันจะยาวนานไปอีกมันจะไปพิสูจน์ทรัพย์กันได้ก็ไป
ผลเสียเนี่ยมันอยู่ที่ทางฝั่งของคนที่ต้องรับได้รับเงิน

สั่งพิทักษัพไปสืบทรัพย์ไปอะไรกัน

บาปบุญแกไปหายืมมาจนได้นะ

ได้เงินมาก้อนหนึ่งทำเป็นเช็คมาห้าสิบล้าน

แล้วก็ให้ทางฝั่งของครอบครัวผู้เสียชีวิต

ถ้าจำไม่ผิดนะมารับเงินไป
เขายังมีกระจิตกระใจในการที่จะไปหาเงินมาเลยอะ

คือมันก็เป็นเรื่องที่แบบแต่สุดท้ายอะ
พอเหตุมันเกิดคุณก็ต้องพยายามหาทางในการที่จะต้องช่วยเหลือเยียวยาเขา

เท่านั้นเองแต่อันนี้มันเหมือนแบบ มันไม่เห็นอะ
แค่ขอแค่ขอกำหนดวันว่าเฮ้ยวันนี้ให้เขาได้เท่าไหร่ก่อน